บุรีก็เป็นเรื่องของหนุ่มคุ้มคลั่งเหมือนกันคือเมายาแล้วคุ้มคลั่ง
บุกเข้าไปในโรงเรียนค่ะจะไปทำอะไรจะไปจับเด็กนักเรียนไว้เป็นตัวประกัน
แล้วปรากฏว่าโชคดีมากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย
คือเข้าไปชาร์จตัวเอาไว้ได้ทันนะคะ ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ไอ้อม โอ้โหนี่นาย

นี่คือต้องไล่นักเรียนว่าเข้าห้องเรียนไปก่อน
แล้วเสียงเด็กเชียวจ้าวไปหมดเลยอะ มันคืออยู่ในเขตโรงเรียนแล้วเนี่ยนะคะ
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
ก็ต้องเข้ามาเนี่ยสามารถรวบตัวเอาไว้ได้
พร้อมกับชุดชรบเทศบาลเขาชีจันท

ล็อกตัวในเชิดชัยเหลี่ยมเพ็งอายุสี่สิบหกปี
สภาพก็คือคุ้มคลั่งแล้วพูดใจอะโวยวายไม่รู้เรื่อง
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก่อนว่ามีคนเมายาเสพติดในพื้นที่
กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายก็เลยนำกำลังมาจะมาตรวจสอบอยู่แล้วนะคะ
แต่พอนายเชิดชัยเห็นเจ้าหน้าที่วิ่งไปไหน
วิ่งเข้าไปในโรงเรียนบ้านหนองจับเต่า
จะไปจับเด็กเป็นตัวประกันหนักเข้าไปอีกค่ะ
เด็กนักเรียนก็ตกใจวิ่งหนีกันจ้าละวัน
ยังดีที่เจ้าหน้าที่คือมาเร็วนะคะ

ขณะถูกจับก็ยังได้ยินเสียงเจ้าตัวพูดจาอ้อแอไม่รู้เรื่อง
อ้างว่าแค่เล่นกันเฉยไม่ได้เอาจริงเอาจัง
โอ้โหเล่นแบบนี้ก็ไม่มีใครสนุกด้วยนะคะ
หลังสอบปากคำเจ้าตัวยอมรับว่าเสพยาบ้าค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปตรวจปัสสาวะก็พบสารเสพติด
ส่งตัวให้ทางตำรวจสภนาจอมเทียนดำเนินคดีข้อหาเสพยาบ้าต่อไปนะคะ อื